สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา อากาศส่งท้ายเดือนแปรปรวนอีกรอบ
หนาวคั่วฝนระวังป่วยกันด้วยนะคะส่วนภาคใต้โอกาสเกิดฝนลากยาวไปจนถึงต้นเดือนหน้าเลยค่ะ
ช่วงนี้ลมหนาวจากจีนอ่อนกำลังลงทำให้อุณหภูมิบวกขึ้นเล็กน้อยประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสและมีหมอกในตอนเช้า
นอกจากนี้นะคะยังมีลมฝ่ายตะวันออกพัดพาเอาความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุม
ช่วงรอยต่อเดือนพฤศจิกายนจนถึงธันวาคมทุกภาคมีโอกาสเกิดฝนได้ร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
แต่เป็นฝนที่แบบมาไวไปไวค่ะขณะที่ภาคใต้ลมมรสุมเบาลงแต่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนแต่ถือว่าเป็นฝนที่ไม่หนักมากค่ะ
วันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนแตกต่างกันไปแต่ละพื้นที่อยู่ที่ร้อยละสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
เน้นภาคใต้ตอนล่างทะเลจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงหน่อยนะคะ
ประมาณสองเมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งค่ะ
อุณหภูมิระหว่างวันอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครฝนเล็กน้อยอยู่ที่เพียงร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ
อากาศช่วงรอยต่อส่งท้ายเดือนพฤศจิกายนจะเป็นแบบฝนปนหนาว
ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ